มาต่อเนื่องกันที่โครงการดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ทำเพื่อมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองนะคะ

คนดังในวงการบันเทิงของเราก็ไปช่วยเหลือกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีเพื่อสังคมนะคะ
เมื่อมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ
จัดทำภาพยนตร์ประชาสัมพันธ์ทางโทรทัศน์
เรื่องคนไม่ป่วยก็ทุกข์ไม่ต่างกันค่ะ
เพื่อเป็นการสะท้อนว่าการเจ็บป่วยเนี่ย

ก็มีนักแสดงจิตอาสามาร่วมถ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ชิ้นนี้กันมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่แอฟทักษะออนพี่หมิวละลิตาพี่แอนทองประสมนะคะ
แล้วก็พี่ดูสัญญาค่ะจะมาทำหน้าที่
เป็นกระบอกเสียงในการเชิญชวนให้คนไทยค่ะ
ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์
เพื่อให้เพียงพอกับผู้ป่วยค่ะ
เป็นเกียรติที่ที่ทางมูลนิธิรามาธิบดี
อยากจะให้เรามาร่วมกันถ่ายภาพยนตร์โฆษณาใช่ป่ะ

ก็ดีใจที่ได้ทำบางอย่างให้กับโรงพยาบาล

นี่เป็นประโยคที่อยู่ใน โฆษณานี้
ก็บอกว่าเงินบริจาคของคุณเนี่ย
ช่วยได้ทั้งผู้ยากไร้ผู้ป่วยด้วยนะคะ
แล้วก็คนรอบข้างของพวกเขา
เครื่องมือทางการแพทย์และอาคารอุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้
มันไม่ใช่เพียงแต่ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเดียว
แต่ว่าที่นี่เป็นเหมือนสถาบันสร้างบุคลากรทางการแพทย์
ที่จะต่อไปรุ่นสู่รุ่นอีก
เล็กน้อยถ้าช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ